สำหรับหมอเลียบนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
บุคคลที่อดีตนายกทักษิณไว้วางใจ
มากที่สุดคนหนึ่งเหมือนกันให้ดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญ
หลายกระทรวงนะครับ แล้วก็หนึ่งในกระทรวง
ก่อนจะมาถึงวันนี้ที่ถูกศาลดีกา
ของแผนกคดีอาญานักการเมืองพิพากษาตัดสิน

ย้อนรอยพร้อมกันกับรายงานพิเศษชุดนี้ครับ

คณะกรรมการป้องกันและปรับปรามการทุจริตแห่งชาติ

อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
ในสมัยรัฐบาลนายทักษิณชินวัฒน์
มีความผิดหลังจากอนุมัติแก้ไขสัญญาสัมปทาน
โครงการดาวเทียมสื่อสารภายในประเทศฉบับที่ห้า
เพื่อลดสัดส่วนการถือหุ้นของบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน
ที่ต้องถือหุ้นในบริษัทชินแซทเทอร์ไลท์จำกัดมหาชน
หรือบริษัทไทยคมจำกัดมหาชน

เปลี่ยนเป็นไม่น้อยกว่าร้อยละสี่สิบของจำนวนหุ้นทั้งหมด

จึงทำให้นายแพทย์สุรพงศ์มีมูลความผิดทางอาญา

หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ใดผู้หนึ่ง
หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต

เชื่อมโยงไปถึงนายทักษิณชินวัฒน์
ขณะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี

และเป็นสาเหตุให้บริษัทชินคอปอเรชั่น

สามารถขายหุ้นล็อตใหญ่มูลค่า เจ็ดหมื่นสามพัน ล้านบาท
ให้กับบริษัทเทมาเซคของสิงคโปร์ได้เป็นผลสำเร็จ
จากการแก้กฎหมายการประกอบกิจการโทรคมนาคม

เข้ามาถือหุ้นได้เกินร้อยละยี่สิบห้าเป็นร้อยละ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน